ก่อนที่จะไปฟังการดีเบตนะคะ
ซึ่งจะมีขึ้นต่อจากรายการของเรานะคะ

ก็มาดูโพลกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวนดุสิตโพลเขาเผยผลสำรวจ

ประชาชนเนี่ยนะคะให้แพทองทานชินวัฒน์

เศรษฐกิจปากท้องและพัฒนาประเทศค่ะ

เรื่องการก้าวข้ามความขัดแย้งค่ะ

พันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ คน
ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ เมษายน

คือว่าพอไปดูตามประเด็นต่าง
คนที่เหมาะสมจะเป็นนายกรัฐมนตรี

ถ้าด้านช่วยแก้ปัญหาเศรษฐกิจประชาชนเนี่ย

ชินวัตรเป็นอันดับหนึ่งนะคะร้อยละ ยี่สิบห้าจุดสามห้า ค่ะ ด้านปราบปรามยาเสพติดให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทอันดับหนึ่ง

ด้านแก้ปัญหาทุจริตคอรัปชัน

ด้านการแก้ปัญหาความขัดแย้ง
ให้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณอันดับหนึ่งค่ะ

และด้านการช่วยจรรโลงศาสนา
ให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาอันดับหนึ่ง

พอผลโพลออกมาอย่างนี้นะคะ

ในฐานะหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ

ว่าที่นายกรัฐมนตรีที่ก้าวข้ามความขัดแย้ง

นะคะ อันนี้ก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

ผู้สื่อข่าวก็ไปถามนะคะถึงผลสำรวจ
ที่ประชาชนจัดให้อยู่อันดับที่สาม
ก็ในโพลที่บอกว่าคนที่อยากให้
เป็นนายกรัฐมนตรีของนิดาโพลนะคะทาง
แต่ตนเองมองว่าผลโพลก็มีการปรับเปลี่ยนอยู่ทุกวัน

ยืนยันว่าตอนนี้ไม่ได้ไปขัดแย้งกับใคร
เพียงแต่ทำตามกติกาและกฎหมายค่ะ

ไปช่วยผู้สมัครหาเสียงที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ

นายเศรษฐาบอกว่าถ้าพักเพื่อไทยเป็นรัฐบาล
สินค้าเกษตรจะราคาสูงขึ้นสามเท่า
แล้วก็ย้ำนโยบายเติมเงินในกระเป๋า
เงินดิจิทัลคนละหนึ่งหมื่นบาท
เพื่อให้ประชาชนเอาไปจับจ่ายใช้สอย
ภายใน หก เดือนกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ทั้งระบบ
ให้กาเพื่อไทยถล่มทลายทั้งสองใบ
เลือกทั้งคนทั้งพักเนี่ยก็ไปหาเสียงนะคะ

กรณีกรกตหกคนบินไปดูงานต่างประเทศค่ะ

เป็นการไปดูความพร้อมในกระบวนการเลือกตั้ง
ตอบโจทย์คนไทยมากน้อยแค่ไหน
โดยเฉพาะเรื่องการส่งบัตรเลือกตั้งไปต่างประเทศ
ขั้นตอนการนำกลับมาที่ประเทศไทย
ซึ่งครั้งนี้จะไม่มีบัตรเลือกตั้งตกค้างที่ต่างประเทศ

เหมือนการเลือกตั้งครั้งก่อนแน่นอน

ก็เป็นไปตามกรอบที่ทางรัฐสภา ได้ พิจารณา ให้ และขอ ขอบพระคุณท่าน
ไม่ได้เดินทางไปพร้อมกันหกคน

จึงไม่มีปัญหาการทำงานในประเทศค่ะ อีกไม่กี่อึดใจ
แล้วห้าโมงครึ่งคุณผู้ชมครับดีเบตเวทีไทยรัฐครับกับจอมขวัญเหลาเพชรคุณผู้ชมวันนี้ใครจะมาบ้างพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์คุณหมอพรหมินทร์เลิศสุริเดช สุดารัตน์เกยุราพันธ์คุณหญิงสุดารัตน์นะครับพันขออภัยครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทคุณวราวุฒิศิลปะอาชาคุณสุวัสดิ์ลิปตะพันลบคุณชัยวุฒิ
ธนาคมานุสรคุณจุติไกรเลิกและคุณพุทธิพงศ์ปุณกันทั้งหมดนี้นะครับ
โมงเย็นรอดูได้นะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
แล้วก็ทางไทยรัฐออนไลน์ทุกช่องทางนะครับ